เรื่องของคนสู้ชีวิตของเราในวันนี้
จะพาไปรู้จักกับป้าแกะผู้ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา
ถึงแม้ว่าป้าแกะจะสูญเสียแขนทั้งสองข้าง
แต่แกยังสู้นะแล้ววันนี้แกมาเนี่ย
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับใครต่อใครหลายคนที่กำลังท้ออยู่
ติดตามชีวิตของป้าแกะเลยในช่วงของคนสู้ชีวิต
ช่วยไม่ได้แล้วเซลล์มันตายแล้วต้องตัดสถานเดียว
มันก็เหนื่อยนะบางครั้งก็ท้อเหมือนกัน
มีวันหนึ่งเจ้าของบ้านเขาใช้เขาว่านไง
ก็ขึ้นไปแบกทีวีขึ้นไป
แต่ว่าไอ้สายไฟแรงสูงเนอะมันห่างกันป้าดูแล้ว

ไฟก็ดับถ้าไม่ดับป้าก็เสียชีวิต
หมอใหญ่ก็บอกว่าช่วยไม่ได้แล้ว
เซลล์มันตายแล้วต้องตัดสถานเดียว

แต่ก็ต้องทำใจตัดก็ต้องตัด

ป้าก็เลือกคู่นี้
มันจะมีเหมือนกับแขนเราจริงแต่ทำงานไม่ได้อย่างนั้น
แต่ป้าไม่เลือกป้าเลือกแบบนี้
เรารู้ไอ้อย่างนี้มันทำกินได้ไง

เดี๋ยวนี้มันชินแล้วไงเหมือนกับแขนตัวเอง

หัวไหล่เราเก่งมันก็ไอ้ตัวนี้มันก็ดึง
คุณป้าเคยคิดไหมครับว่าเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องเสียแขนทำไมมันต้องมาเกิดกับเรา ก็ก็คิดนะคิด

แต่เรื่องคิดฆ่าตัวตายไม่มีไม่ไม่คิด
คิดว่าเออเราเวรกรรมของเรา
พออยู่นี้ก็เก็บขวดก่อนเก็บขวดได้พักหนึ่ง
ไม่ถึงปีป้าก็เลยเลิกมาเก็บผักนานเหมือนกันเลย
ก็ส่วนมากนะส่วนมากจะตีห้าเห็นไหมรถเยอะ
แล้วถ้าไปตอนประมาณตีห้าไปถึงที่

แล้วก็เก็บพอลาก็จะเสร็จเนอะ
มานั่งกำสี่โมงก็ออกขาย
ส่วนมากจะเน้นวันอาทิตย์ขายดีวันหยุด
ส่วนมากจะผักบุ้งกับตำลึงสองอย่างเน้นนะ
บางทีก็ใบชะพูบ้านนี้เขามี
อย่างตำลึงนี่เรากำกำโตหน่อยนะ
บาทตำลึงมันรู้สึกจะหายาก
ผักบุ้งนี่ห้าบาทตลอดเขาขายกันทั่วไป
ปกติคุณป้าเก็บผักขายทุกวันไหมครับ

เราจะรู้วันจันทร์นี่มันไม่ค่อยไม่ดีไง

มันไม่แน่นอนนะลูกมันก็พอใช้จ่าย
แต่ก็พอค่าห้องค่าน้ำค่าไฟค่ากินนี่แหละ
อาศัยเงินเดือนคนพิการด้วยแปดร้อยกับเงินคนแก่หกร้อย
ก็พออยู่ได้ แต่ไม่เหลือเก็บเหลืออะไรหรอก
มันก็เหนื่อยนะบางครั้งก็ท้อเหมือนกัน
แต่ว่าคิดในใจว่าท้อเราท้อทำไงได้ก็ต้องสู้
ก็คิดว่าเออเราเกิดมาแล้วเราต้องสู้เนอะ
ก็ดูป้าเป็นตัวอย่างความดีทำเขาไว้เกิดมาเป็นคนชาติหนึ่ง
ถึงเราจนขออย่าจนใจขออย่าจนน้ำใจพอเราสู้
เนี่ยฮะมาให้กำลังใจกันแบบนี้บอกเลยนะ
ป้าแกไม่เคยท้อจริงๆแล้วมา

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้ามีโอกาสไปส่งกำลังใจดีให้กับคุณป้าแกด้วยนะครับ
อุดหนุนผักของป้าแกะได้นะครับที่ตลาดเจริญสินธานีซอยเทศบาลบางปู หกสิบเก้าทับสอง
ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
โทรศัพท์สอบถามได้นะลองโทรไปสอบถามคุณป้าได้ว่าเอ๊ะมีอะไรให้ช่วยไหมหรือจะไปแวะเวียนซื้อผักจากแก้ที่ไหนได้บ้างนะครับ
ค่ะเห็นแบบนี้แล้วก็มีกำลังใจสู้ต่อไป สู้ค่ะทุกคน